ติดตามรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรานะคะ
ท้องฟ้าด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นนี้เป็นสีส้มสีแดง
เขาเรียกว่าปรากฏการณ์ผีตากพระอ้อม
ฟังดูน่ากลัวค่ะไหนผีไหนพ่ออ้อมนะคะ
แต่ว่านี่คือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
อยากจะอธิบายให้ฟังสั้นแบบนี้

คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเข้ามาพร้อมกับลมหนาว
พอลมหนาวที่พัดมาเขาจะพัดทางฝั่งตะวันออกไปฝั่งตะวันตกนะคะ
ช่วงที่เขาพัดมาเขาจะพัดพาฝุ่นละอองมาด้วย
ทีนี้พอเขามาเจอกับแสงอาทิตย์ที่กำลังจะขอบพ้นขอบฟ้าค่ะ
กำลังจะตกอะค่ะ กลายเป็นแสงสีส้มและแสงสีแดงขึ้นมา
นี่คือปรากฏการณ์ธรรมชาติทั่วไปและฝนก็คือปรากฏการณ์ธรรมชาติทั่วไปเช่นเดียวกัน
แต่ช่วงนี้โอ้ยภาคใต้ตกหนักตกนานเหลือเกิน

นี่เห็นไหมคะจากภาพถ่ายดาวเทียม
ณวันนี้นะคะและช่วงเวลานี้ภาคใต้ตอนบนมีกลุ่มฝนค่ะ
โดยเฉพาะเพชรชบุรีประจวบคิริขันและชุมพร

ตอนนี้เดี๋ยวฝนมาอีกเดี๋ยวน้ำลงมาเพิ่มนะคะ
เหตุที่เป็นฝนแบบนี้บวกกันปัจจัยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นลมฝนประจำฤดูหรือว่าหย่อมฝนนะคะ
จะเห็นว่าตรวจสอบตามช่วงเวลาจากเว็บไซต์วินดี้
ฝนตกหนักต่อเนื่องทั้งวันค่ะ
เน้นที่ภาคใต้ตอนบนส่วนพื้นที่อื่นของประเทศไทย
ถ้าเป็นภาคกลางเนี่ยก็จะเป็นฟ้าครึ้มมานะคะ
ฝนเกิดได้ไหมเกิดได้ร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนภาคเหนือ
และภาคอีสานฟ้าโปร่งโล่งสบายค่ะ
และจะเห็นอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือหย่อมฝนที่เขาเกิดขึ้น
ความกดอากาศต่ำนะคะอยู่ที่ทะเลอันดามัน

ทำให้เกิดฝนตกหนักต่อเนื่อง
เตือนนะคะเตือนเรื่องของคลื่นด้วยเนี่ยแบบนี้ค่ะ
ฝั่งอันดามันจะเน้นที่บริเวณตอนกลางนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นพังงาภูเก็ตรวมถึงระนอง
คลื่นจะสูงประมาณสองเมตรแต่ว่าทางฝั่งของอ่าวไทย
จะเป็นอ่าวไทยตอนบนนะคะที่คลื่นค่อนข้างสูง
ทีนี้ลมหนาวค่ะคุณผู้ชมเขาเหมือนจะมา
เขาถอยร่นไปอีกแล้วค่ะโดยเฉพาะภาคอีสานและภาคเหนือ
อุณหภูมิจะสูงขึ้นนะคะวันพรุ่งนี้
แล้วเขาจะกลับมาไหมกลับมาค่ะกลับมาในช่วงวันที่ยี่สิบเอ็ดและยี่สิบสอง
เสื้อกันหนาวที่ซักไว้อย่าเพิ่งเก็บนะเดี๋ยวจะได้ใส่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองอีก
และช่วงลอยกระทงล่ะฝนตกค่ะบอกแบบนี้เลยนะคะ
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงมากนะคะ